มาดูความคืบหน้าศึกสายเลือดกันหน่อยที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปนะคะว่ามีเหตุการณ์ที่พี่ชายใช้ปืนจ่อยิงน้องชาย
น้องชายตายสองคนเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายอะไหล่ยนต์ย่านวรจักรนะคะ
ล่าสุดค่ะทางญาติติดต่อขอรับศพเพื่อไปบำเพ็ญกุศลแล้วนะคะทางญาติบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์อะไร
ส่วนฝ่ายคนที่ยิงคนที่ก่อเหตุเนี่ยตำรวจก็รวบตัวไปที่โรงพักเมื่อวานนี้เราก็ให้ดูภาพไปแล้ว
เขาก็นั่งก้มหน้าน้ำตาไหลถามอะไรก็ไม่ตอบเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าปัญหาเรื่องมรดกเป็นทรัพย์สินในลักษณะกงสี
มีครอบครัวเมียหลวงกับครอบครัวเมียน้อยเนี่ยคนที่ยิงก็นั่งก้มหน้าแบบเนี้ยถามอะไรก็ไม่ตอบทำไมถึงยิงน้องก็ไม่ตอบนั่งร้องไห้อยู่แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ ตำรวจสน ตำรวจเขาก็ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายในร้านอะไหล่รถยนต์ย่านวรจักร
มีคนตายสองคนเลยอะค่ะคือนายนัทชัยสิริหงทองอายุสามสิบเจ็ดถูกยิงหัวสามนัดน่ะ
นายวัสนัท สิริหงทองอายุสามสิบเอ็ดถูกยิงหัวเหมือนกัน สองคนนี้เป็นพี่น้องกันตายทั้งคู่ค่ะ
เจ้าหน้าที่พยายาม ซี พี อาร์ พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ทั้งคู่เนี่ยค่ะสองคนนี้เป็นพี่น้องเสียชีวิตนะคะ
แล้วคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคนก่อเหตุก็คือพี่ชายของผู้ตายนี่แหละค่ะ
ชื่อว่านายพานุสิริหงทองอายุสี่สิบสี่คือพอยิงน้องสองคนตายเนี่ยนะ
ก็เดินวนเวียนอยู่ที่จุดเกิดเหตุก็คือในร้านอะแล้วพอตำรวจไปนี่ตำรวจก็รวบตัวเอาไว้ได้แบบนี้
พอตำรวจนำตัวไปโรงพักไปสอบปากคำก็อย่างที่ให้คุณผู้ชมดูภาพไปเมื่อสักครู่
ได้แต่นั่งก้มหน้าแบบนี้ค่ะ ก้มหน้า ร้องไห้ ถามอะไรก็ไม่ตอบ อืม ค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้เบื้องต้นตำรวจบอกว่าสาเหตุก็คือเป็นการทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องของมรดกในส่วนของมรดกมันเป็นลักษณะของกงสี
เราตามความคืบหน้าให้เมื่อช่วงบ่ายเนี้ยค่ะญาติของผู้ตายไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ไปติดต่อขอรับศพนะคะ ญาติฝั่งผู้ตายเขาบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์อะไร
ญาติจะนำศพพี่น้องคู่นี้ที่ถูกยิงตายเนี่ยไปบำเพ็ญกุศลที่วัดราชบุญธรรมเขตทวีวัฒนา
ทีมข่าวก็ตามไปทำข่าวนะคะแต่ทางวัดบอกกับทีมข่าวของเราว่า
ทางครอบครัวขอความร่วมมือนักข่าวว่าอยากจะจัดงานศพแบบส่วนตัว
ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนเราก็เคารพความเป็นส่วนตัวของทางครอบครัวนะคะ
เราก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าเราก็อยากรู้ว่าปมเหตุมันเกิดขึ้นอะไรยังไงกันแน่
เราก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่เดียวกันนี่แหละค่ะ
เขาก็ให้ข้อมูลมาน่าสนใจนะคะคือครอบครัวเนี้ยค่ะ
พ่อเขาเสียชีวิตไปแล้ว มีภรรยาสองคนค่ะ
ภรรยาหลวงเสียชีวิตไปแล้วซึ่งก็ดูแลร้านขายอะไหล่ที่ร้านใหญ่
ส่วนภรรยาน้อยยังมีชีวิตอยู่ค่ะดูแลร้านขายอะไหล่
ซึ่งเป็นร้านที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ ภรรยาหลวงที่เสียชีวิตไปแล้ว
มีลูกสามคน คนโตก็คือนายพานุคนก่อเหตุค่ะ
มีน้องสาวคนนึงมีน้องชายอีกคนนึง
ซึ่งทั้งหมดจะดูแลร้านที่สาขาใหญ่ ส่วนภรรยาน้อยที่ยังมีชีวิตอยู่
มีลูกชายสองคนซึ่งก็คือสองคนที่ถูกยิงตายอะค่ะ
ทีนี้ไม่เหลือลูกแล้วสักคนถูกยิงตายไปทั้งคู่เลย ค่ะ
ซึ่งทางบ้านของฝั่งภรรยาน้อยเขาก็ดูแลร้านที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกกับทีมข่าวของเราว่า พี่น้องเขาต่อยกันบ่อย
โดยเฉพาะคนพี่คนที่ก่อเหตุนะคะก็มีเรื่องกับน้องชายต่างแม่เป็นประจำ
แล้วทุกครั้งเนี่ยคนน้องก็จะมาช่วยกันรุมก็คือเขามีสองพี่น้องไง
ทางฝั่งภรรยาน้อยอะเขามีกันสองคนเขาก็ช่วยรุม
ฝั่งภรรยาหลวงที่ไปหาเรื่องไปทะเลาะอะไรกันฝั่งภรรยาหลวงเข้าไปคนเดียว
เข้าใจว่าคนที่ก่อเหตุยิงเนี่ยค่ะน่าจะเก็บกฎสะสม
เข้าไปที่ร้านทะเลาะกันแล้วก็เหมือนเดิมเหมือนกับฝั่งนั้นเขามีกันสองพี่น้องไง
ตัวเองไปคนเดียวก็เลยถูกรุมคาดว่าเป็นแบบนั้นนะคะ
แต่ฝั่งที่ไปคนเดียวเนี่ยเขามีปืนไปด้วยก็เลยยิงน้องชายต่างแม่
ตายทั้งคู่ยิงเข้าหัวเลยนะ ยิงเข้าหัวทั้งคู่เลยนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัวค่ะ
เพราะว่าครอบครัวนี้ก็ทำงานเป็นลักษณะของกงศรีแล้วก็ร้านที่เกิดเหตุ

นะคะ เห็นเขาบอกชกต่อยกันบ่อยนี่ เห็นเขาว่าชกต่อยกันบ่อย แล้วก็ พอเวลาสมมุติว่าเมีย
สมมุติว่าลูกเห็นก็พูดกันนะเห็นเวลา
พอลูกของเมียหลวงอะทะเลาะกับกับไอ้คนเล็กอายุสามเอ็ดเนี่ย
แล้วก็ไอ้คนอายุสามเจ็ดมาช่วย พี่น้องคู่นี้มามาช่วยกันลุงไง แต่ อ๋อ
เหมือนลุมอะ แล้วตอนนี้เมียหลวงยังอยู่ไหมครับ
หรือว่าตายไปแล้ว ทุกวันนี้พ่อคนนั้นอยู่กับเมีย ตายแล้วอยู่กับเมียน้อย
น้อย พ่อก็ตาย แล้วเขาแบ่งแบ่งร้านกัน อ๋อ
ร้านเมียน้อยอยู่ร้านเล็กเมียหลวงอยู่ร้านใหญ่ลูกเขาอะ
ก็เหมือนกับว่าแบ่งกันไม่ลงตัว ยังไม่ได้แบ่ง
ไม่ได้แบ่งอะไรเลย ก็มีเรื่องกันเนี่ย ส่วนเรื่องของ
คดีนะคะอยู่ในพื้นที่สอนอสำราญราชค่ะ
พลตำรวจเอกอิทธิพลพงธรผู้กำกับสนสำราญราชบอกว่า
เมื่อคืนสอบสวนผู้ต้องหาแต่ผู้ต้องหาไม่เปิดปากสารภาพถึง
ปมเหตุในการขัดแย้งที่นำมาสู่การก่อเหตุนี้เลยนะคะ
รู้แค่ว่าทะเลาะกัน ทะเลาะกันมาเป็นปีแล้ว ส่วนประเด็นเรื่องที่พี่ชายขับรถกระบะ แต่น้องชายมีเงินซื้อรถหรูใช้เหมือนกับฝั่งน้องชายได้ส่วนแบ่งมรดกมากกว่าเนี่ยค่ะไม่ใช่ประเด็นหลักในแนวทางการสืบสวนสอบสวนนะคะตำรวจบอกว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปลายทางแต่ว่าเบื้องต้นตำรวจก็แจ้ง
คนก่อเหตุเอาไว้ก่อน ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก็ข้อหาหนักเลยนะคะ และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง เมื่อเช้าเนี่ยค่ะก็นำตัวพี่ชายคนก่อเหตุไปฝากขังที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ แล้วก็จะต้องเชิญคนในครอบครัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่